มีอายุเต็ม

ความแตกต่าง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

ต่อไปได้ อย่างคอโรนา

เซลล์ ครับ กันซะทีเดียวนะครับในการตรวจจาก ดี เอ็น เอ เป็น อาร์ เอ็น เอ ครับ ใช้เวลาประมาณสาม
เชิญครับ รับไปไหมคะ
ก็ต้องใส่
ใช่ผม Contamination. อันนี้ก็จะเป็นเลือดแล้วก็ใส่ที่คุณ

อันนี้เรารู้ว่าเป็นการคัดกรองแล้ว

ใช่ครับ

มาณสี่สิบ สี่สิบตัวอย่างครับท่านครับ ติด

เราจะมีบาร์โค้ดในกล่อง ผู้ โอ้โหทราบครับว่า
ส่งก็จะมาวางของไว้ตรงนี้ครับ และเขาก็จะกลับไปเลย นะครับ คนที่จะ

เป็นเจ้าหน้าที่ ฟิลเตอร์เพื่อกรองเชื้อต่างๆ
อยู่ในตู้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะเอา

สกัดเลยครับ มันมีมันมีสองตัว สกัด
พันธุกรรมออกมาครับ

ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมตัวเนี้ย อ่าอันนี้จะใช้

ดับที่สิบหก แล้วไอ้ตัวไหนมีเป็นเชื้อไอ้คนไหนไอ้สายนี้ติดเชื้อตรง ตรงที่เป็นเชื้อใช่ไหมครับขออนุญาตครับท่าน
เชื้อคือ อันนี้ครับ อ๋อคือเข้าออกมาแล้วออกมาเป็นตรงนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ สี่สิบค่ะไม่
ไม่เกินสี่สิบ ไม่เกินสี่สิบ
หน่วยเป็นอะไร มันเป็นไซ

ทั้งหมดครับ เออ เร็ว

หมื่นสองหมื่นตัวอย่างนะ